คุณผู้ชมคะครอบครัวของพระเอกหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ
ก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสานะคะ
ด้วยการแจกเสื้อดำให้กับประชาชน
เพื่อเป็นการร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
ภาพของเหล่าคนดังที่แสดงน้ำใจทำจิตอาสา
ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงบริเวณท้องสนามหลวงเท่านั้นนะคะ
ล่าสุดครอบครัวของพระเอกหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ
เป็นภาพขณะนำเสื้อดำปักลายเลขเก้าเลขประจำรัชกาลที่เก้าที่ออกแบบเอง
แจกให้กับประชาชนบริเวณตลาดเคหะสุขาภิบาล ห้า จำนวนร้อยตัว
เพื่อร่วมแสดงออกถึงความอาลัยและแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมารดาของพระเอกหนุ่มชี้แจงว่าเสื้อดำที่นำออกมาแจกจ่าย
ทางครอบครัวตั้งใจทำขึ้นเพื่อน้อมถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพื่อมอบให้กับคนที่ไม่มีเสื้อดำสวมใส่
พร้อมย้ำชัดนะคะว่าไม่มีการนำออกมาขายแต่อย่างใด
และไม่อนุญาตให้ลอกเลียนแบบนำมาขายเพื่อหาผลประโยชน์ค่ะ